ส่วนกิจกรรมดีนะครับนำมาฝากกันหน่อยครับ
ก็การแข่งขันเรือยาวประเพณีชิงแชมป์ประเทศไทยนะครับ
ก็จะมีการประลองลีลานักภาครุ่นจิ๋ว
ก่อนอันนี้เราเคยมีการทำสกรูปมาแล้วนะครับ
การคัดเลือกเนี่ยปีนี้ก็ได้รับความนิยมอย่างต่อเนื่องนะครับ

ก็พูดถึงการจัดการแข่งขันเรือยาวประเพณีประเภทเรือขุดนะครับ
นักภาคเรือยาวรุ่นจิ๋วปีสี่ก็เป็นการอนุรักษ์แล้ว
เหลือสี่คนในการแข่งขันรอบสุดท้าย
ซึ่งจะทำให้ทุกคนนะครับมีโอกาสได้ภาคสดที่สนามแข่งเลยนะครับ
เพื่อหาผู้ชนะเลยในโทรเมนต์จริงเลยนะครับ

ผู้หญิงนี่ก็ไม่ค่อยน่าเชื่อนะแต่ว่าจริงแล้วเนี่ย
ถือว่าเห็นกันบ่อยในการแข่งขันของเวทีนี้เลยนะครับ

วัฒนธรรมการพากเรือยาวเนี่ยก็รู้สึกดีใจนะครับ
ที่คนรุ่นใหม่เริ่มหันกลับมาให้ความสนใจกับการแข่งขัน

การแข่งขันเรือแล้วก็การพากแบบที่มีเสน่ห์นะครับ
ก็ดีใจที่ที่โครงการนี้ได้รับการตอบรับที่ดีครับ
คือการแข่งขันเรือยาวประเพณีชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทย

มาแข่งในรอบชิงจัดสามสนาม
สนามแรกนะครับที่วัดหัวดงพิจิตรนะครับ
ระหว่างวันที่ ยี่สิบหกถึงยี่สิบเจ็ด สิงหาคมสนาม สอง กันยายนนะครับ
ที่อุบลราชธานีแล้วปิดท้ายนะครับ
ที่จังหวัดนครราชศรีมาพฤศจิกายน
ทีมชนะจะได้เงินรางวัลหนึ่งแสนบาทครับ ครับ

เรือสอสุภาษาลาชนะเรือสอวรปัตโอ้โห

ใช้ความสามารถผมว่าการสอบประสานเนี่ยอันนี้ยากสุด เออยาก
ความเร็วเนี่ยผมเคยเห็นตอนที่ไปทำเรือกับคุณดาวเนี่ย
แต่ว่าการสอบประสานที่เขาจังหวะเขาเข้าเนี่ย

ศิลปะในการฟังเนี่ยถือว่าสมาธิเขาดีมาก
เขาจะไม่พูดซ้ำกันเลยนะว่าคนก่อนพูดอะไรไปแล้วตลอด
สุดยอด เขาฟังดีมาก แต่ว่าสรุปสุดท้ายคือเข้าเส้นชัย
จะมีจังหวะที่เป็นจังหวะเอกลักษณ์ของพวกเขานะครับ